คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
อายุเธอเพิ่งสิบหกปีนะฮะแต่ว่าเป็นคุณแม่นะครับ
ตั้งท้องก็ต้องไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เธอก็มีเรื่องราวทั้งช่วงวันคลอด กับหลังคลอดนะครับ
เพราะว่าช่วงเวลาที่ไปคลอดเนี่ยบอกว่าช่วงนอนรอเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่พูดคุยกันเหมือนกับมีคนนึงเมาอะค่ะ
เขาพูดประมาณว่าพี่ผมเอายามาให้แล้วกินซะจะได้หายแห้ง
เนี่ยก็เลยก็ไม่เป็นไรเธอก็ได้คลอดเรียบร้อยนะฮะ
ตรงนั้นก็ให้ทางโรงพยาบาลเขาต้องตรวจสอบอะไรก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ในส่วน
กับตัวเธอเนี่ยเวลาผ่านมาสองเดือนที่พบความผิดปกติในร่างกายเนี่ย
มาตรวจสอบตอนหลังเพิ่งรู้ว่าวันคลอดวันนั้นน่ะ
พอทำคลอดเสร็จนะฮะหมอลืมผ้าก๊อสเอาไว้ในช่องคลอดของเธอ
นะครับอ่าผ่านมาหลายเดือนแล้วยังไม่มีการออกมารับผิดชอบอะไร
ก็เลยต้องมาร้องเรียนผ่านทางสื่อมวลชนต่างนะครับ
บอกว่าผู้หญิงอายุสิบหกปีคนนี้ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลที่จังหวัดสุรินทร์
ไปสองเดือนกว่ารู้สึกถึงความผิดปกติหลังคลอด
ไปตรวจร่างกายอีกโรงพยาบาลหนึ่งพบว่าที่มดลูกของเธอเนี่ยนะฮะ
มีผ้าก๊อสติดค้างอยู่ ทำให้มดลูกของเธอเกิดบาดแผลเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปพูดคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้นะครับ
ซึ่งเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้กับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
เธอบอกว่าวันที่ไปคลอดลูกเป็นช่วงกลางคืนของวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ปลายปีที่ผ่านมาเธอต้องนอนรอคลอดจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็คือสามสิบธันวาคม จากนั้นพยาบาลก็มาฉีดยาเร่งคลอดให้
กระทั่งมาคลอดลูกในช่วงเย็นสามสิบธันวาคม ต่อมาอีกประมาณสองอาทิตย์
เธอกลับรู้สึกเจ็บแผลบริเวณช่องคลอดรู้สึกเหมือนมีอะไรปูดปูดนูน
ออกมาจากช่องคลอด เธอเจ็บปวดมาก แต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
คือเพิ่งท้องแรกเพิ่งเป็นคุณแม่นะฮะเธอก็คิดว่าอ้ำอาจจะเป็นปมไหม
ที่หมอผ่านแล้วก็เย็บไว้หรือเปล่าไหมอาจจะยังไม่ละลาย
ก็ไม่กล้าดึงออกไงไม่กล้าทำอะไรก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้
ไปเจ็ดวันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่ง
พยาบาลบอกว่าทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรที่ไม่ผิดปกติ
ผ่านไปอีกสี่สิบห้าวันทีนี้นะฮะสี่สิบห้าวันหลังคลอด
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางพลีสมุทรปราการดีกว่าเพราะว่ายังปวดยังเจ็บอยู่
โรงพยาบาลที่นั่นนะครับพอตรวจแล้วพยาบาลมาแจ้งว่า
พบผ้าก๊อสคาอยู่ในช่องคลอดสองชิ้นนะฮะ ต้องส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจภายใน
แล้วก็พบว่ามันมีบาดแผลเกิดขึ้นจำนวนมากในมดลูกผลจากผ้าก๊อสที่ติดค้างอยู่ เธอบอกว่าจนถึงตอนนี้ผ่านมาแล้วสี่เดือนนะครับ
ทางโรงพยาบาลที่สุรินที่เป็นผู้ทำคลอดให้ยังไม่ออกมารับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าหนูไปโรงพยาบาลด้วยการน้ำค่ำรั่ว แล้วก็นอนรอคลอด
พอเช้าวันที่สามสิบธันวาก็โดนเร่งคลอด แล้วก็คลอดตอนหกโมงเย็น
ใช่ค่ะของที่สามสิบ แล้วผ่านมาเจ็ดวันที่คลอดแล้วไปตรวจหลังคลอด
พี่พยาบาลเขาตรวจเขาบอกว่าไม่มีอะไรปกติแผลปกติ
หลังจากนั้นผ่านมาเกือบเกือบสองเดือนหนูไปตรวจหลังคลอดอีกทีนึง
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรประการ แล้วเขาก็เจอผ้าก๊อต
เขาก็โทรมาหาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบนะ
แต่จะรับผิดชอบเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย
หนูอยากเรียกร้องค่าเสียหาย เพราะว่าคนเราไม่ได้มีค่าแค่สามสิบบาทกับการรักษา
อยากให้เขามารับผิดชอบบ้างไม่ใช่บอกว่าจะรับผิดชอบแค่สามสิบบาทตามบัตรสามสิบ
แล้วชีวิตคนมันไม่ได้มีค่าแค่สามสิบอะค่ะ ต้องรับผิดชอบกันบ้างไม่ใช่หายไปเลย
อืม ตัวผู้เสียหายเนี่ยค่ะบอกว่าพอไปตรวจแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่ามีผ้าก๊อสขนาดยาวสองชิ้นอยู่ในช่องคลอดเนี่ยนะ ครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าคือมันเน่าอยู่ในช่องคลอดนะ
แล้วก็เขาก็มีอาการปวดแสบปวดร้อนที่ช่องคลอดอยู่ตลอดเวลาค่ะ ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่นะคะก็คือแบบตกขาวปนเลือดก็ไหลออกมาทางช่องคลอด
อืมคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการที่ติดเชื้อที่แผลนะคะแล้วปัญหาก็คือทางโรงพยาบาลจะรับผิดชอบยังไง
อืมจะบอกให้เธอไปเยียวยาตามการรักษาบัตรสามสิบบาทสิเธอบอกมันไม่ใช่อะ
ค่าของคนชีวิตของคนมันมีค่ามากกว่านั้นครับ
ทีนี้ค่ะมันก็เลยมีสองประเด็นนะคะประเด็นแรกที่เธอให้ข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นน่ะนะคะ
ว่าตอนที่เธอไปทำคลอดเนี่ยนะเหมือนกับมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เพราะเธอบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายสองคนคุยกันอันนี้ได้ยินจริง
พี่ผมเอายามาให้แล้วกินซะจะได้หายแฮ้ง
เขาพูดกันแบบนี้แต่ผู้เสียหายบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าที่เขาพูดกันเนี่ย
มันเรื่องอะไรจะดื่มเหล้ามาก่อนเข้าเวรหรือเปล่าจะเมาอยู่หรือเปล่า
เธอบอกว่าไม่เป็นไรเพราะสองคนนี้ไม่ใช่คนที่ทำคลอดให้เธอ
ไม่ติดใจไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เธออยากที่จะร้องขอก็คือ
หมอหรือพยาบาลหรือใครไปลืมผ้าก๊อสเอาไว้ในช่องคลอดของเธอเนี่ย
มันจะต้องช่วยเหลือเยียวยากัน

เธอบอกว่าจะเมาอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีหลักฐานไง
ก็แค่ได้ยินเขาพูดกันประโยคนี้ประโยคเดียวแต่ไอ้ลืมผ้าก๊อสไว้เนี่ยมันไม่ได้ค่ะ
มันมีอาการต่อเนื่อง อืมครับ อ่าก็ทางโรงพยาบาลแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่าง
ที่จังหวัดสุรินตอนนี้เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับอ่า เนี่ยค่ะทางในแพทย์ภูวเดชสุรโคตร
สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์บอกว่า จากการตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ
ที่โรงพยาบาลสำรงทาบแล้วก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยการทำคลอดถ้าเลือดไม่หยุด
ก็จะนำผ้าก๊อสไปอุดเพื่อไม่ให้เลือดไหลเยอะ
แต่อุดเสร็จแล้วต้องเอาออกค่ะ แต่ข้อผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้น
ช่วงที่มีการเปลี่ยนเวร ทางโรงพยาบาลแจ้งแบบนี้ค่ะ
ว่าอาจจะเกิดที่จังหวะการเปลี่ยนเวร แล้วก็โรงพยาบาลยอมรับ
ขอโทษถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ส่วนมาตรการในการช่วยเหลือ
ชดเชยค่าเสียหายโรงพยาบาลได้ติดตามให้ผู้เสียหายมาเขียนคำร้อง
ชดเชยค่าเสียหายตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของโครงการประกันสุขภาพถ้วนหน้า
ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วแต่ผู้เสียหายทำงานอยู่ต่างจังหวัด
โรงพยาบาลก็เลยประสานไปที่ญาติในจังหวัดสุรินทร์ หลังจากนี้จะมีการสอบสวน
การปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในโรงพยาบาลเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นอีก
เนี่ยค่ะครับล่าสุดนักข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไปที่ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลสำโรงทาบนะคะ
ในแพทย์ตะวันพลสะขู่ผอโรงพยาบาลก็ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาด
เป็นความผิดพลาดของพยาบาลค่ะ ที่ทำการเย็บแผล
แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอโรงพยาบาลทราบเรื่องก็ติดต่อไปยังพี่สาวของผู้เสียหาย
ให้ไปเขียนบันทึกเกี่ยวกับการเยียวยาการรักษาที่โรงพยาบาลหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์
แต่ว่าทางผู้มนุยการโรงพยาบาลสำโรงทาบบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อไปดำเนินการเลยอะค่ะ อืม
ทางโรงพยาบาลก็ได้ไปตรวจสอบก็ได้ก็ยอมรับว่ายอมรับความผิดพลาด
ขอกราบขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ
เนื่องจากผู้เสียหายเป็นเด็กอายุสิบหกปีซึ่งก็มีความลำบากนะครับ
ทางโรงพยาบาลได้ติดต่อไปแต่คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ
ยังเป็นเด็กอายุแค่สิบหกปีครับผมก็เลยต้องอาศัยทางพี่สาวเขาที่อยู่ทางที่นี่ครับนะอำเภอ
แต่นี่นั้นว่ามีการพูดคุยกับผู้เสียหายแล้ว ผู้เสียหายก็โอเคเนาะโอเค ก็ พูดคุยครับพูดคุย ครับผมครับ อ่า
ครับแต่แต่ครับโอเคไม่ได้ติดใจไม่ได้ว่าอะไรครับ
พร้อมที่เยียวยาเสมอครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ส่วนของเจ้าที่ได้มีการขึ้นมาพูดคุยเพื่อจะ พูดคุยกันหมดเรียบร้อยแล้วครับ
เจ้าหน้าที่มีการกำชับยังไงบ้างครับ ก็ มีการประชุมกันยกใหญ่แหละครับ
ปรึกษาหารือพร้อมกันจริงๆเรามีมาตรการในการป้องกันความเสี่ยงทุกๆด้านนะครับ
แต่ในแต่ถึงไงกันแล้วแต่วันนี้มันเป็นการหลงลืมหรือมองไม่เห็นหรือเผลอ
ลอไปก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ ได้กำชับ ครับได้กำชับนะครับ ให้ให้ดูแลให้ดีขึ้น ครับ
ครับผมครับ อืมเนี่ยค่ะก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าคุยกับพยาบาลแล้วนะคะ
คนที่ลืมผ้าก๊อสเอาไว้เนี่ยเขาก็ยอมรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ก็พร้อมจะขอโทษผู้เสียหายแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็จะมีบทลงโทษพยาบาล
คนที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุด้วย คือความเป็นมนุษย์เนี่ย
ความผิดพลาดบกพร่องอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
แต่ในบางอาชีพเนี่ยมันพลาดไม่ได้จริง
มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพราะมันคือชีวิตคน